ก็อย่างที่เป็นเป็นข่าวมาเนอะผมเองก็ไม่ได้เกิดความสบายใจเลย
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็รอรอรอ
จนกระทั่ง พี่ก็บอกว่าพี่ทงต้องออกมาพูดแล้วใช่ไหม

เบื้องต้นเลยขอบอกว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางช่องเลยนะครับ
เรารู้สึกขอบคุณช่องเจ็ดอย่างมาก ๆ ที่ให้โอกาสกับพอดีคำนะครับ
ตั้งแต่ยุคคุณแดงจนมาถึงปัจจุบันนี้
เราเราถือว่าเราได้รับโอกาสที่มีเกียรติอย่างมาก
ในการที่จะได้ทำละครมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม
แล้วเราก็ต้องชื่นชม ทีมของช่องเจ็ดเป็นทีมที่แข็งแรง
และเป็นเป็นทีมที่เก่งมากนะครับ
แล้วก็ช่วยผลักดันให้พอดีคำเดินทางมาได้ไกลมาก
เราก็ทำงานกันมาเป็นเวลาหลายปีมากนะครับผม
อันนี้ก็มันมันเป็นทั้งความรักความผูกพันนะครับ
แต่วันใดวันหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
มีรักก็ต้องมีจากกันนะเนาะ คู่คู่ฟินต่างๆ
บางทีเราก็เชียร์ว่าเขาน่าจะเหมาะสมกัน
แต่บางทีก็มีเหตุผลซึ่งกันและกัน
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยเราเรา
เราจากกันได้ด้วยดีนะครับ
ผมเรียนตรงว่าเหตุผลที่ไปก็คือว่า
ตอนลูกชายผมเข้ามาทำซีรีส์ซีรีส์ภารกิจรัก
เข้ามาทำ วัชรสโลกัน
เขาก็มาพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือใหม่

แล้วพอเรามาทำตอนนี้ผมมีบริษัท
เราก็ได้เห็นมุมมองของ ของ ลูกชาย
แล้วก็ของคนรุ่นใหม่จริงมันไปไกลมากนะ

เขาก็เริ่มเอาละครวายมาให้ผมดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ผมก็โอ้โห มันไปมาก

พอดีคำก็มีคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานเยอะ

แพลตฟอร์มต่างมันก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นอีกหลากหลายที่จะเข้าบุกมาในวงการบันเทิงบ้านเราอะไร
ผมก็เลยคิดว่า อายุเยอะแล้ว

แล้วก็จริงผมเป็นคนอ่อนไหวนะ
ไม่ได้เป็นคนแข็งแรงเลยเป็นคนอ่อนไหวมาก
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันถึงเวลาที่จะให้ลูกเราเข้ามาบริหารแล้ว

เพราะมันมีอะไรที่เราทำไม่ได้ตั้งเยอะแยะมากมาย

แล้วก็ลูกเขาก็มีทีมคนรุ่นใหม่เข้ามาทำ
สังเกตว่าตอนหลังเนี่ยภาพของพอดีคำจะดูดีขึ้น
การจัดเรียงระบบละครอะไรอย่างนี้
ความฟินก็จะมีมากขึ้นอะไรอย่างนี้
กว่าจะจีบกันกว่าจะอะไร มันก็จะเป็นมุมเดิม
ทีนี้พอมีมีมีลูกแล้วก็มีทีมคนรุ่นใหม่เข้ามาในพอดีคำเนี่ยมัน
ก็ทำให้เราเห็นมุมมองว่าเออมันต้องขยายงาน
มันต้องขยายงานแล้วมันก็ต้องไปให้ไกลหน่อยให้สุดโต่งเลย
ไอ้ฝันของผมเนี่ยก็คืออยากทำหนังสักครั้งหนึ่ง
เพราะเราเริ่มมาจากหนังลูกอีสานแต่สุดท้ายก็มาทำละคร
โดยทุกอย่างส่วนตัวแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกับลูกด้วย
เราได้เห็นมุมมองว่าโอ้โห พ่อไม่ควรจะขยับตัวละคร
ตัวนี้มุมมองนี่อะไรอย่างนี้มันทำให้เรากลับมาดูตัวเอง
แล้วรู้สึกว่าเราต้องค่อยวางมือแล้วล่ะ
แล้วก็ควรจะให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานอะไรอย่างนี้ซึ่ง
ซึ่งแบบนี้นี่กำลังอธิบายนี่แหละครับ
ทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาเนี่ยมันมันก็เป็นภาพรวมนะหนูนะ
แล้วก็ทีมงานใหม่ๆเข้ามาทำงานและทีมงานเก่าก็ยังอยู่ที่จะช่วยกันไป
ทุกคนน้องๆพอดีคำ ทุกคนก็พร้อมที่จะที่จะรับการพัฒนา
พัฒนาความคิดพัฒนาองค์กรของตัวเองให้ให้ไปต่อให้ได้
ที่ผ่านมาดูดีว่าบ้านเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะ
พอดีคำเนี่ยโดยเฉพาะผมเนี่ยความรู้ก็ไม่ค่อยได้มีอะไร
มีแต่ความตั้งใจมีแต่ความรักในอาชีพ
แล้วธงชัยก็เป็นคนสู้มาโดยตลอดเรียนรู้สู้งานมาโดยตลอด

แต่พอมาถึงวันหนึ่งเอาเข้าจริงแล้วมันไม่พอ
คนรุ่นใหม่เขาเขามีมุมมองที่แข็งแรงกว่าเรา

เราก็เลยต้องการที่จะขยับขยายนะครับ

แต่ว่าเรายืนยันว่าเรายังรักและคิดถึงและเคารพช่องเจ็ดอย่างมาก
แล้วก็ขอชื่นชมช่องเจ็ดที่ให้โอกาสเรา
แล้วก็เป็นทีมที่แข็งแรงที่ทำให้พอดีคำได้มาถึงตรงนี้นะครับผม

พ่ออย่าไปอ่านคอมเมนต์นะโอ้โหมันเยอะมากเลย

เพราะงานทุกชิ้นเรา เรากลัวผิดพลาดเรารักเราตั้งใจเราทำเราใส่ทุกอย่างลงไปในนั้นหมดเลย
แต่พอมันวันหนึ่งที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ผมรู้สึกหวั่นไหวมากยิ่งกว่าคุณอีก

ปลายทางที่คุณได้ชมคุณยังรักตัวละครตัวนี้ตัวนี้แล้วทำไมผมจะไม่รัก
คำพูดแต่ละคำเนี่ยผมก็เออก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็โดนตำหนิบ้าง
โดนด่านั่นแหละ เอาตรงๆแล้วก็เออรับได้ไม่เป็นไรเราเราจะได้สติ
บางทีคำหวานคำชมความสำเร็จถ้าเราไปหลงมันเพลินมันก็อาจจะทำให้เรา
เราไปง่ายกว่าปกติก็ได้ตายง่ายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เออดี
มันก็มี balance กัน แต่ทั้งหมดผมรักนะ รักแฟนๆมาก เพราะผมเป็นคนมาจากตัวเล็กๆอะ
ไม่คิดว่ามันจะมาถึงตรงนี้แล้วจะมีคนเข้าใจแล้วรักรักในทีมงานของเรา
รักในความเป็นพอดีเอ่อรักในความเป็นพอดีคำ รักในการเป็น เอ่อ
ธงชัยครอบครัวผมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเราดีใจมากผมผมผมหวั่นไหวมากกว่าคุณด้วยซ้ำไป
สิ่งที่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมันยากยิ่งกว่าสิ่งที่อยู่ในณตอนนี้คือผมต้องไปต่อสู้อีก
ตอนนี้ผมเหมือนครูบ้านนอกอะ ที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองอะแล้วต้องไปเจอเด็กอินเตอร์อะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นไม่งั้นบริษัทผมหายผมก็ต้องต่อสู้
ผมก็ต้องต่อสู้ให้ให้มันขยายงานออกไปให้ได้เยอะมากเลย
ผมยังอยากทำเรื่องเพลง ทีนี้เพลงก็ค่าลิขสิทธิ์ทุกคนก็รู้ว่าตอนนี้มันชัดเจนมาก
นะผมยังอยากทำด้วยความที่เราเคยเป็นพิธีกรบางทีผมก็อยากทำพิธีกรเนาะ
ด้วยความที่เราเคยเล่นละครนู่นนี่นั่นมาเราก็อยากทำละครเวทีบ้างถ้ามีโอกาส
อันนี้ผมรู้สึกผมมีความสุขส่วนตัวมาก ที่ได้ที่ได้ทำหนัง แล้วก็ มีอะไรไหม?
ผมผมผมผมหมดแล้วผมครับ

คือเรื่องนี้เนี่ย เราได้คุยกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ถ้าเกิดเราลองมองย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว
ทำไมมันเงียบไปนั่นเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควร อันนี้แหละค่ะ

ทางช่องเจ็ดคือให้เกียรติ
แล้วเคารพการตัดสินใจของเราครับครับ
เพราะฉะนั้นเราคุยกันเรียบร้อย

คือคือพูดง่ายว่าเราไม่ได้ครบซ้อน

คือเคลียร์กับทางนี้เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็มาทำงานอีกที่หนึ่ง
และอีกที่หนึ่งเราก็เป็นฝ่ายที่เข้าไปหา
แล้วไปพูดคุยไม่มีการซื้อตัวหรือใดทั้งสิ้น
คือขอตอบข้อนี้เลยค่ะว่าไม่มีการซื้อตัวใดทั้งสิ้น
เพราะอันนี้ทั้งสองที่รู้ดีว่า มันคืออะไร
เพราะเราทำเราอยู่กับช่องเจ็ดมานาน
เรารักนะคะก็คือบ้านหลังหนึ่งของ
เราจะไม่ทำอะไรที่ ที่มันจะ ที่
อะไรที่เราทำได้เราจะทำให้ทุกอย่าง
ก็เป็นรอยต่อระหว่างคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามารุ่นลูกผม

โอกาสที่มีมันก็ไม่ได้มากแล้ว
เราก็อายุเยอะแล้วเราก็อยากเห็น
พูดตรงเลยนะก็วางรากฐานให้ลูก
มันก็น่าจะสามารถยังไปต่อได้อะไรเงี้ยมีเหตุผลอื่นอีกไหมคะ ไม่มีไม่

โอกาสที่จะกลับมาอยู่ก็ก็มีก็มีอยู่นะครับผม

ที่บางท่านอาจจะไม่รู้นะงานละครชิ้นหนึ่งที่ทำมาได้เนี่ยไม่ใช่
ไม่เฉพาะบริษัทของผู้จัดที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว
ทีมงานช่องเจ็ดผู้บริหารนี่ต้องชมเลยว่าเขาแข็งแรงมาก
เขาแข็งแรงในของเขาเนี่ยแต่ละสถานีทุกคนก็จะมีมี character ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ก็ก็มีอะครับก็มันคือเหมือน
เหมือนเหมือนแฟนแฟนละครน่ะ ใจหายอะต่างคนก็ต่างใจหาย
เราก็ใจหายเราก็ใจหายเขาก็ใจหายเราก็ใจหาย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกแต่ว่ามันมันต้องไปอะมันต้องขยับขยาย
เรื่องของอนาคตของของคนรุ่นใหม่ของพอดีคำด้วย
แล้วทีนี้ที่ที่ผมไปเนี่ยเขาเขามีอะไรที่ที่ให้ผมทำพอสมควรผมก็จะได้
ผมบอกได้ผมบอกได้ตอนนี้ผมคุยกับช่องวันครับผม

คุยกับช่องวันเขาก็มีผมอาจจะได้กลับไปทำพิธีกร
และงานละครก็อาจจะเป็นลูกหรืออะไรก็ว่าไป

ผมว่าจะเป็นแค่คนไทยเหงาว่าจะเป็นทำเล็ก
หรือว่าอาจจะไม่ทำเลยก็ได้อะไรอย่างนี้
แต่ผมอาจจะอยู่ห่างที่เหลือก็เป็นเรื่องของภรรยากับลูก
ตอนนี้ก็อย่างที่รู้ก็คือเลิฟยูโค้ยเกิ้งที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ
ขบวนการในการพูดคุย
ก็เริ่มเริ่มคุยมีหัวข้อนู้นหัวข้อนี้
มีแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่รายละเอียดยังไม่ได้เกิดขึ้น
ถ้าทุกคนอยากได้คำตอบว่ารายละเอียดจะเกิดขึ้นยังไง

และผมอยากให้ฟังจากผู้บริหารของช่องวันเอง
ก็คือคุณคุณบอยถกลเกียรติเนาะแล้วก็แล้วก็พี่ป้อนแล้วก็พี่ป้อน
เราก็เคยทำงานตั้งแต่ small talk
แล้วก็เคยเล่นละครอะไรอะนิยายรักภาคสอง สมัย
สมัยนั้นน่ะเนาะ มันต่างกันมากเลยนะ
ละครของเขาก็ละครใหญ่ เนี่ยผมก็เออแล้วเขาไปอยู่ได้
ก็ลองดูครับมันจะได้จะได้มีวิธีการทำงานอีกแบบหนึ่ง
ภาพรวมของของวงการบันเทิงว่าตอนนี้มันเป็นยังไง

คือเรื่องเสนอเสนอบทอะไรไม่ผ่านนี่

ช่องเจ็ดแบบอยากให้เรานำเสนอด้วย

อันไหนที่ว่าโอเคที่สุดเราก็ทำสิ่งนั้น

คือเราทำงานตามออเดอร์จริง

ถ้าเรามีอะไรดีๆไปนำเสนอช่องช่อง

ครับครับ เหมือนทางช่องเจ็ดมีข่าวว่าทางช่องเจ็ดต่อว่าทางพี่ธงเหมือนประมาณว่าไปทำงานให้กับคุณแดงอดีต

เราทำงานกับช่องเจ็ดที่เดียวเลย เรื่องเรื่อง

พูดน้อยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย

และเป็นห่วงผมมาก แล้วก็บอกว่ายังรัก คือผมจะเจอกับคุณแดงก็ไปเดินเล่นกอล์ฟผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก ก็รู้ว่า character ผมเป็นยังไง
ไปเดินเป็นเพื่อนคุยท่านก็ท่านก็อายุเยอะแล้ว

แต่ว่ายังยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น

ผมได้พูดตรงว่าผมกลัวผมพูดอะไรแล้วมันจะมันจะบิดพิ้วไปทางอื่น
รอคุณถกลเกียรติรอพี่ป้อน
คือวันบวงสวงมันไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดแบบนั้นเลยนะครับละครจะ on air แล้วเราเรายังไม่ได้บวงสรวง
เรานัดนักแสดงอีกถัดอีกวันหนึ่งก็ได้แค่พระเอกกับนางเอกเท่านั้นเอง
วันนั้นเป็นวันที่ถ่ายอยู่ตรงนั้นเลยเราก็เลยถือโอกาสไปบวงสวงที่นั่น
ไม่ได้มีเจตนาว่าจะหลบลี้หนีอะไรไม่มีเลยครับ
ธงชัยชอบเผชิญอยู่แล้วครับอันไหนอันไหนที่ ที่อยู่ได้
เพราะเผชิญความจริงนะที่อยู่ได้เพราะความตั้งใจ
ความต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เป็นการคุยที่มันลงตัวแล้วใช่ไหมครับมาทางช่องวันนะครับ
ยังครับยังยัง คุณจะรู้รายละเอียด
ผมบอกว่าได้คำตอบนี้แน่นอนแต่ผมอยากให้ได้คำตอบที่ชัดเจน
และมั่นคง ที่ดังที่คุณอยากจะได้ต้องจากคุณบอยแล้วก็พี่ป้อนเท่านั้นแหละครับผม
ซึ่งผมว่าอาจจะไม่นาน ครับ ขออนุญาตมันมีมันมีการพูดถึงว่ามีการเซ็นสัญญาแล้ว
แล้วคือพี่ธงต้องทำระบุว่าพี่ธงต้องทำงานให้กับช่องวันอย่างเดียว
ว่าจะจับมืออาจจะจับมือแต่ยังยังยังไม่ลงรายละเอียด
ยังไม่ลงรายละเอียด แต่เป็นพนักงานคนหนึ่งของบริษัทช่องวันใช่ไหมคะ
อันนี้ผมยังไม่แน่เลยยังเป็นพอดีคำเหมือนเดิม เป็นพอดีคำเหมือนเดิม
เหมือนลักษณะก็เหมือนพอดีคำทำกับช่องเจ็ดนะคะเราก็คือพอดีคำ
แต่ว่าเหมือนมีภาษีที่ที่เท่ากับพี่ปุ้ยพ่ออูนกับ คุณสันสีแก้วอุ้ยมันคนละเรื่องกันเลยค่ะมันไม่เกี่ยว
กัน มันก็มันลักษณะก็คือ ไม่เกี่ยวกัน ให้ฟังจากคุณบอยดีกว่า ให้ฟังจากคุณบอยเชื่อพี่
ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบิดพลิ้วเดี๋ยวบิดพลิ้วไปทางอื่นให้ฟังจากคุณบอยแล้วก็พี่ป้อนดี
ก็มีอิสระในการทำงานปกติค่ะ ครับผมแต่ว่าเร้นในการทำงานจะกว้างขึ้นเท่านั้นเอง
เขาอยากให้เราช่วยเสนอรายการหรืออยากซิทคอมอะไรที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยผมเคยทำโคคงตระกูลไข่โคคุณตระกูลไข่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้ให้มีมุมมุมมุมด้านด้านนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย จะมีการวางตัวละครที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ที่ เซอร์ไพรส์ ด้วย ครับ ครับ ยังเลยครับ ผมบอกเลยเลยผมเรียนตรงๆนะผมรักช่องเจ็ดและเคารพช่องเจ็ดมากดาราที่ผมสนิททุก

เดือนหรืออะไรก็ยังไม่รู้ ผมถึงบอกว่ารายละเอียดนั่นเรายังเรายังไม่เรายังเราเห็นแค่เราเห็นแค่เมนูเขาอะ อะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีหลายช่องในใจ แต่ทำไมเลือกเป็นช่องวันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่าว่าอะไรเป็นจังหวะมั้งครับ ผมว่าอาจจะเป็นจังหวะ วันหนึ่งผมก็สิ่งที่คุ้นเคยแล้วก็ อาจจะเพราะผม ไม่รู้เหมือนกัน ผมบอกไม่ไม่ตอบไม่ถูกจริงว่าทำไมก็ไม่รู้ว่าต้องเป็นช่อง

ผมบอกแล้วว่า ผมใจหายไม่แพ้แฟนๆไม่แพ้แฟนๆ
ช่องเจ็ดไม่ไม่แพ้ใครที่คอมเมนต์ผมเลยผมหนึ่งผมไม่เล่น
ผมไม่เล่นเฟซบุ๊ก ผมเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็ทำงาน
จะสังเกตจะเจอผมก็ต่อเมื่อไปเจอที่งานเปิดกล้อง หรือก็ไปงานเพื่อเปิดตัวละครเท่านั้นแหละ
ที่เหลือผมก็ไม่ไปไหนแล้วแล้วก็ทำงาน ผมทุ่มเทและมีความรักให้
แน่นอนผมก็มีมีแบบจิตตกบ้างนะครับลูกก็บอกว่าอย่าอ่านนะพ่อ
น้องฝ่ายผลิตน้องทุกคนก็เป็นห่วงผมมากเพราะเขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงไง
ผมจิตตกมากแต่ไม่เป็นไรผมบอกแล้วว่าเออ
ก็ balance เอาคำคำหวานคำชมว่าเราเก่งเราดีแล้วก็ได้รับแล้ว
พอมีคำว่าเราบ้างมันก็ทำให้เราได้สติแล้วว่า ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่มัน
ขอตอบคำถามนี้ก่อนนะไม่ไม่ไม่มีอะไรที่มันแน่นอนหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เราทำสิ่งที่เป็นจริงดีกว่า แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออ
เรามาไกลมากนะ มาจนมีคนมารักเราชอบเราอะดังนั้นผม
ด่าผมว่าเนรคุณเนี่ยผมไม่ใช่แน่นอนแต่พูดไปเถอะเพื่อเพื่ออะไรก็แล้วแต่ผม
ผมไม่โกรธนะผมพูดตรงๆผมไม่โกรธเลย
เพราะผมเองก็เสียใจผมยังรู้สึกเลยอะ ผมยังรู้สึกเลย
ประโยคที่น้องน้องเสื้อดำเนี่ยว่าเนี่ยประโยคนี้แหละ
ผมก็เห็นดาราใครออกไปก็มีประโยคนี้แหละ
มันก็มาถึงผมจนได้เนาะ ก็ดีแล้วให้ผมได้สตินะ
พอกลับไปก็ต้องต้องเรียนรู้ใหม่อ่านหนังสือเยอะขึ้น
ดูหนังมากขึ้นดูตรงนู้นตรงนี้มากขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็ลองแหละผมก็อยากไปให้สุดเหมือนกันนะชีวิตผมเนี่ย
มาจากตัวประกอบแล้วก็ไล่เรียงมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยเนี่ย
ผมก็อยากรู้ว่ามันจะไปสุดแค่ไหนตรงไหนกับชีวิตผมเหมือนกัน
อย่างหลายคนมองว่าการออกจากช่องเจ็ดของพี่ธงอะครับมันสั่นสะเทือนไปถึงช่องเจ็ดเลยครับ ครับ ผม

นะ ช่องเจ็ด เขาแข็งแรงเขาแข็งแรงเขาเขาเขาทีม
เบื้องหลังที่คุณไม่รู้นี่ก็จากช่องเจ็ดนี่เยอะมากนะเขาเขาแข็งแรงนะครับ
ผมยืนยันว่าผู้บริหารแข็งแรงและและแกร่งแกร่งมากทุกคนทุกแผนกเลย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
แค่บอกว่าอันนี้สังคมไทยเป็นแบบนี้วัฒนธรรมไทยเป็นแบบนี้
ที่เหลือก็ให้เขาพัฒนาต่อไป
ผมว่ามาถึงนาทีนี้แพลตฟอร์มอื่น
หมายถึงว่าเราโดนลุกเราโดนลุกโดยอะไรต่างประเทศเยอะมากนะ

แล้วผมก็ผมก็เห็นว่าช่องวันเนี่ยเขาเขาเขา
ผมว่าช่องวันเป็นช่องที่ร่วมสมัยอยู่ตลอดเวลา
ช่องวันเป็นช่องที่ไม่อยู่กับตัวเอง
พัฒนาไปเรื่อยอะไรอย่างนี้มันก็
เขาก็บอกว่าลองดูไหมแต่ผมบ้านๆนะ
เออมาลองดูมาลองดูมามาช่วยกันลองดูอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเป็นอย่างนั้น นักร้องคนหนึ่งกว่าจะได้รับคำนิยมเนี่ยอาจจะโดน
โดนเขาขว้างของขึ้นมาบนเวทีนะกว่าจะได้โค้งคล้องรับพวงมาลัยจากแฟนๆเนี่ย
ผมว่าเขาก็ฝึกฝนตัวตนเองมาก็ตั้งเยอะ
ผมเองก็ผ่านอะไรไม่เคยเรื่องง่ายสักอย่างเลยชีวิตเนี่ย
ธงชัยไม่เคยมีเรื่องง่ายสักอย่างเลย วันหนึ่งแล้วก็
ก็ต้องก็ต้องเผชิญอะแล้วก็ต้องว่ากันไปมันจะ
เรตติ้งน้อยก็ไม่เป็นไรแล้วก็ คือผมยอมรับโดยดุษฎีอยู่แล้วว่า
อะไรจะเกิดขึ้นแต่นั่นมาจากมาจากสติของเรามาจากความคิดของเรา
มาจากความฝันของเรามาจากการทำงานของเรามาจากมือของเราเนี่ย
ผมยอมรับยอมรับอยู่แล้ว มีนักแสดงช่องเจ็ดตามไปด้วยไหมครับ
ผมไม่ทราบจริงๆผมได้ได้เรียนให้ทราบเลยว่า
ผมไม่ได้บอกนักแสดงทุกคนไม่ได้ไม่ได้บอกนักแสดงสักคนเลย
เอางี้ขนาดสนิทสนิทพระเอกที่เล่นกับผมบ่อยนะ
เขายังตกใจแล้วเจอหน้าผมเขาก็ไม่กล้าถามมันเหมือนรู้กันเลยว่า
เขาคงรู้ว่าผมเครียดอยู่อะอะไรอย่างนี้
เพราะเพราะเวลาไปถ่าย นะฮะ ตามไป ยังไม่มีใครขอตาม

เรายังตกใจว่าบริษัทเราก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะ
แต่ว่ามันใหญ่แต่ชื่อใหญ่แต่ชื่อและเครดิตแต่ตัวเราทำงานยังเล็กอยู่เหมือนเดิม
มุมมองเราก็ยังคิดว่าอันนี้ซ้ำอันนี้ไม่ซ้ำ
เรื่องนี้เหมือนเรื่องนู้นเราก็ยังคิดกันอยู่อย่างนี้อยู่เลยอะ
ไอ้ที่เราทำทุกวันเนี่ยกลัวมันซ้ำไงเราก็แบบ
ช่วยกันแก้ปัญหานี่คือวิธีการทำงานนะ เราไม่คิดว่าจะดึงใครไปหรอกครับ
ก็แล้วแต่แล้วแต่เขาเถอะ ผมก็คิดว่าช่องวันเขาก็แข็งแรง
เขาก็อยากได้อะไรใหม่ๆอยากได้อะไรใหม่ๆมาก
ชัดเจนเมื่อไหร่ครับพี่พงศ์ที่จะแบบ ชัดเจนก็ต่อเมื่อคุณทั้งหมดเนี่ยได้
ได้ไปสัมภาษณ์คุณบอยแล้วครับ อันนั้นน่ะชัดเจนแน่นอนเลย
คุณจะกระจ่างโล่งแจ้งยิ่งกว่าผมอีกตอนนี้ผมแค่จับมือ
จับมือแล้วก็เขย่ามือกันนะมาลองดู เดี๋ยวเมนูเป็นไงบ้าง
เลือกดูว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้
ถามจริงแล้วผมถามย้อนกลับเขาคาดหวังจากผมไหมแล้ว
ผมจะกดดันไหมลองทุกคนลองนึกเป็นผม

แต่โชคดีอย่างก็คือในละครเจ็ดวันมันมีหลากหลายไง
ผมอาจจะเป็นอาจจะเป็นจันทร์อังคารหรือเป็นศุกร์เสาร์ที่มันเป็นแบบ
นะเบื้องต้นอาจจะเป็นแบบฉบับพอดีคำดูก่อน
เหมือนพ่อครัวเนาะก็ลองทำอาหารดูก่อน
ขายในเมืองรสชาติมันอาจจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นลาบแต่ลาบอาจจะไม่เผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้ลูกบอกว่าพ่อต้องไปฝึกพูดภาษาอังกฤษบ้างนะ
ไปหัดฟังภาษาอังกฤษบ้างเพราะว่าทางนู้นเขาจะใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย

คือผมจะมีหน้าที่

เพราะว่าจะต้องเปิดบริษัทหนังให้ได้

ก็เลยได้ช่วยในช่วยในแง่หน้าที่นี้ดีกว่า คือถอยออกมา
แล้วก็มุมมองลูกชายมุมมองทีมงานคนรุ่นใหม่มา
มันก็ต้องโอกาสที่จะต่อสู้กับ ละครใหม่ๆก็คงจะก็คงพอได้

แต่ก็ไม่ทิ้งแหละครับก็ยังอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมครับ
เอามาเปรียบเทียบกับ
มันเปรียบเทียบอยู่แล้ว รุ่นเรามันรุ่นบ้านผีปอบ
เดี๋ยวนี้ผีปัจจุบันมันคนละผีแล้วนะ ใช่ไหม

แต่เขาก็ฟังพ่อนะเพราะว่ายังไงมันก็ลด
คือละครมันเป็นข้าวอะลูกจะไปแปรรูปยังไงก็ช่างขอ
คนมันก็ยังกินข้าวอยู่ จะเป็นขนมปังเป็นขนมอะไร
อย่าลืมละครมันก็ยังเป็นข้าวที่คนต้องกินอยู่
ก็ผมก็แนะนำลูกไปอย่างนั้นเขาก็ไปตีความเอา
เขาจะไปทำเป็นขนมปังแบบใหม่มันก็ยังข้าวอยู่ใช่ไหม

โดนดาราตำหนิมากมัทุรสโลกัน
แล้วก็ภารกิจรักอะ

เฮ้ย พูดง่ายๆเป็นพ่อภาษาอะไรว่าไม่เข้าไปดูลูก
ถ้าเราอยากให้ลูกเราแข็งแรง

แต่ผมมาแอบมาดูห้องตัด

มันโดดภาพนี้มันโดดอะไรเงี้ย

เดี๋ยวนี้เขาเอา feel อะไรอย่างเงี้ยเราบอกเฮ้ยเหรอมันต้องเข้าซ้ายออกขวามันต้องมันมีอยู่บ้างนะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องเถียงกับเขา ต้นเขา อย่างอย่าง
ธงชัยเป็นใครอะมันกำกับอะไรเงี้ยเราก็เจอ แต่เราก็สู้
สิบห้าปีช่องเจ็ดนี่ไม่น้อยนะห้าสิบกว่าเรื่องนะ ไม่นับที่ผ่านมา
ผมก็ต่อสู้มาตลอดเวลา ผมก็ยังงงว่าโอ้ทำไมผมเจอแต่เรื่อง
ไม่มีโบนัสอะไรดีๆสักอย่างเลยเว้ยรางวัลชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่งานผมก็ชอบ เชิญครับ พี่ธงอยากจะพูดอะไรกับแฟนละครพอดีคำที่เป็นฐานละครของช่องเจ็ด เมื่อ

เขาอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่าง ฝากฝากไปถึงแฟนๆละครนะ
เคล็ดลับของผมบอกเลยก็ได้ผมบอกภูมิกับทุกคนนะ

นึกถึงหน้าคนดูตลอดเวลา คนดูกำลังคิดอะไรอยู่กับซีนนั้น
สมนารี คนสูงอายุคนเป็นแม่ดูละครดูอยู่
ต้องโกรธน้องมินแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เราจะนึกถึงคนดูอยู่ตลอดเวลา
นั่นแปลว่าผมใส่ใจกับคนดูทุกชิ้นงาน ผมรักนะ
ถ้าไม่มีคนดูผมมาไม่ถึงวันนี้หรอกถ้าไม่มีแฟนคลับ
ผมก็มาไม่ถึงวันนี้หรอก ผมไม่โกรธหรอก
ผมยังรักละครที่ผมทำเลยแล้วทำไมท่านจะไม่รักช่องเจ็ด
ทำไมท่านจะไม่รักตัวละครที่มันเกิดขึ้น ถามว่า
ใจหายไหมใจหายแปลว่าอะไรแปลว่ามีความเสียใจอยู่ในนั้นด้วย
ผมมีมากกว่า ผมมีมากกว่าท่านแน่นอน ผมนอน
หนาวทุกคืนน่ะบางทีตีหนึ่งตีสองโอ้ชีวิตทำไมเรา
เล่นตลกอะไรกันแล้วขนาดนี้มันอะไรอย่างนี้
กับประโยคบางประโยคที่บอกอะเนาะ แต่ผมไม่โกรธไม่โกรธเลย
แรกๆลูกก็ห้ามไปอ่านคอมเมนต์ผมเป็นคนอ่อนไหวนะ
เพราะเราเราเราคนทำงานอาร์ตอะเนาะเราก็อ่อนไหว
แล้วก็ต้องขอโทษขอโทษงามเลยขอกราบเลย
ขอโทษแฟนๆช่องเจ็ดนะครับ ผมผม ทำเต็มที่ทำเต็มที่
รักรักทุกคนแล้วก็ทำเต็มที่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้หวานเพื่ออะไรเลย
เล่นอยู่วิกนี้มันคนชื่นชมชื่นชอบมากอะ แต่ด้วยสัจธรรมอะ
ก็ต้องไปเล่นที่อื่นบ้าง แต่ผ่านมาขับรถผ่านไปทีไร
เขาจะนึกถึงวิกหรือตลาดที่ตัวเองเคยเล่นเนี่ย
ถึงกันตลอดเวลา อันนี้ อันนี้จากใจจริงเลย
ที่แรกผมจะไปคุยในกองถ่ายแบบคุยง่ายให้ผ่าน
ไปมันก็รอเวลารอเวลาไปเรื่อยมันก็สะสมความเครียด

เออพอพูดถึงเรื่องแฟนๆผมจะใจ
ตลอดอ้าวเชิญ อะไรนะคะ
ก็ คือเราเสียใจนะคะจริงๆเราก็อยากจะขอบคุณ
ช่องเจ็ดคือช่องเจ็ดให้โอกาสแล้วก็เป็นโรงเรียน
การเรียนรู้เป็นโรงเรียนที่สอนเราทุกอย่าง
มันก็เหมือนเราเป็นสิทธิ์นะคะ

แล้วก็อยากจะ กราบขอโทษแฟนๆช่องเจ็ดแฟนๆทุกคน
คืองานทุกชิ้นงานเราทำด้วยความตั้งใจ
แล้วก็เราก็อยากจะผลิตผลงานที่ดี

เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ย
การเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้า

มันจะทำให้บริษัทเราอยู่รอดได้
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณช่องเจ็ดด้วย
แล้วการไปครั้งนี้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนอาชีพนะ
เราก็ยังทำอาชีพความสนุกความบันเทิงให้กับทุกท่านเหมือนเดิม